ให้ดูด้านหลังด้านหลังเนี่ยอาชีพแปลกเฮ้ยตอนนี้มีแล้วเหรอ
รับจ้างกินเจก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้อะไรรับจ้างทำบุญ
จำได้ใช่ไหมไปตักบาทแทนให้แล้วก็แบบมีชื่อไปกรวดนงกรวดน้ำ
แต่คราวนี้รับจ้างกินเจ อาชีพใหม่แบบนี้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวดูเฟซบุ๊กหน่อย มีเรทราคาเสร็จสรรพ มีเรทราคาด้วย
ดอมเมื่อกี้ดอมบอกใช่ไหมว่าเออช่วงนี้ดอมไม่ได้กินเจ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากกินเจแต่ไม่พร้อมนี่รับงานกินเจแทน
บอกราคาไว้หมดเลยกินเจล้างท้องครบสามมื้อ
เมื่อวานนี้สามร้อยบาท คือบางคนอาจจะกินไม่ครบสิบวันไง
อ่านี่ก็มีแบบสามวันนะสามวันห้าร้อยห้าวันเจ็ดร้อย
เจ็ดวันพันหนึ่งเก้าวันพันสองแล้วถ้าเกิดกินครบสิบวันแล้วขอพรเจ้า
พันห้าแต่ถ้าเกิดครบสิบวันแล้วสวดมนต์ด้วย
ราคาแพงหน่อย สองพัน แบบนี้เลยอะคุณผู้ชมคะ
พอโพสต์นี้มันแชร์ไปนะคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
คำถามแรกคือเออทานโทษนะคะใครได้บุญคะ
เออเขาอยากรู้ค่ะแล้วใครได้บุญไม่รู้
แต่ที่แน่ๆมีคนได้เงิน เอออ่าใช่ คนรับจ้างนี่แหละ
คุณผู้ชมในมุมคุณผู้ชมนะมองเรื่องนี้ว่ายังไง
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยค่ะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
หรือว่าโพสต์ขำทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังคนโพสต์
คือเขาบอกว่ามันเป็นการแชร์ต่อมานะจนไปเจอคนโพสต์ต้นเรื่อง
คือคุณปุกค่ะนี่ทีมข่าวของเราก็ไปพยายามพยายามนะ
เขาบอกว่าตอนแรกที่โพสต์เรื่องนี้ทำเล่นขำกับกลุ่มเพื่อน
เพราะว่าตัวคุณปุกเองกินเจทุกปีอยู่แล้วกินเจตลอดอยู่แล้ว
แต่คราวนี้มันแชร์ออกไปกลายเป็นไวรัลส่วนตัวเนี่ยคุณปุกบอกนะ
ไม่ได้รับจ้างกินเจส่วนจะมีใครนำไปเป็นอาชีพรับจ้างกินเจ
แทนจริงอันนี้ปุ๋กก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเรื่องของแต่ละคนแหละ
แต่บุญกุศลของการกินเจอยู่ที่การปฏิบัติ
ถ้าอยากได้บุญก็ต้องปฏิบัติด้วยตัวเองเอาเจเท่ากับใจค่ะ
คุณผู้ชมใครที่ตั้งใจอะไรไว้แล้วก็ไม่ใช่แค่กินเจอย่างเดียว
เราก็ต้องคิดดีต้องทำ ดี ทำกายและใจให้บริสุทธิ์ตลอด อ่า ใช่

ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดบ้างดีกว่าเปิดบริการรับจ้างไม่กินเจ
มีใครอยากจ้างไหม ก็กิน ฟรีนั่นแหละก็คือจะกินฟรีแหละเอา ง่าย